เมื่อวานถ้า จำกันได้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง

ร้องขอชีวิตมือปืนไม่ปรานี
บัณฑิตเพิ่งจบวิศวะไฟฟ้า

ก็โยงทั้งแก๊งลักจักรยานยนต์
แล้วก็โยงไปถึงเรื่องสถาบันเก่า
ที่ผู้ตายเคยศึกษาอยู่
ใช่คือตอนนี้ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้ว่า

ทีนี้ไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อน
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเช้ามืดวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ

อยู่ในซอยวัดมะขามที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
นี่แหละที่คุณผู้ชมเห็นเป็นจุดที่นายอนุสร

อายุเขาเพิ่งจะเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า ปีเต็มเมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะ

เป็นวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าบ้าน

ที่กำลังเตรียมข้าวของจะช่วยน้า
เปิดร้านขายโจ๊กขายหมูปิ้งจนเสียชีวิตนะคะ
คือผู้ตายเพิ่งจะกลับมาจากตลาดเอง
ยังไม่ทันดับเครื่องรถเลยนะฮะ
แล้วก็พร้อมที่จะมาช่วยน้าในการจัดหน้าร้าน
ปรากฏว่าโหคนร้ายมากระหน่ำยิงนะฮะ
ตำรวจสพสวนพริกไทยเนี่ยนะคะ
ก็ได้บอกว่าหลังจากที่มีการสอบสวนเหตุแล้ว
ก็รู้ว่านายนุจะมาช่วยน้าอยู่แล้ว
แต่พอคนร้ายมาถึงคุณผู้ชม
เขาก็ถือปืนลูกโม่เข้ามา
แล้วก็หันปากกระบอกปืนยิงไปที่กลางหลังเลย

ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าพอนายนุกลับมาจากตลาด
จะช่วยนะเตรียมเปิดร้านขายโจ๊ก
แล้วก็ขายต้มเลือดหมูตรงนี้ค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้พอมาถึงที่ร้านปั๊บ
นายนุก็ช่วยจัดของจัดร้านอะไร

คนร้ายเข้ามาปั๊บเนี่ยเอาปืนมายิง
ยิงนายนุเนี่ยหนึ่งนัดก่อนนะ

ใช่ หลังจากนั้นค่ะคนร้ายก็ยิงต่ออีก
ยิงอีกสามนัดนะคะคุณผู้ชม
แล้ววิถีกระสุนคือเข้าที่เอวแล้วก็ต้นขาฝั่งซ้าย
จนนายนุล้มลงแบบนี้
กระเสือกกระสนคลานหนีจะเข้าร้านเข้าบ้าน

คุณน้าเห็นว่าหลานชายเจ็บหนักเลย
กำลังพลิกตัวจะคานเพื่อเอาชีวิตรอด
คุณน้าคือนางสาวสมศรีพันบุตร
ก็วิ่งมาหาหลานยกมือไหว้แล้วบอกกับคนร้าย
บอกว่าอย่าทำอะไรหลานชายเลยขอเถอะขอเถอะ

เห็นว่าตอนนั้นนายนุยังไม่ตาย
ก็เลยเดินมาแล้วก็จ่อยิงซ้ำอีก
หน้าอกฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาอีกสองนัด
คราวนี้นายนุแน่นิ่งไปนะคะ
คือคนร้ายยิงจนมั่นใจว่าเหยื่อไม่รอดแล้วแน่นะฮะ
แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
คือคนร้ายมาพร้อมกับการสวมหมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้านะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

ทีนี้คุณน้าค่ะก็ร้องขอความช่วยเหลือ
เพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยแล้วก็นำตัวหลานไปโรงพยาบาล
แต่ระหว่างที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนายนุเสียชีวิตนะคะ

ขับรถมาทีแรกเขาว่าเหมือนได้ขับรถมาทำทำร้ายแล้ว

เพราะคืนวันเกิดเหตุหลานทุกทีตีสี่ต้องมาถึงร้านแล้วใช่ไหมคะ
แต่คือหลานตื่นสายเลยไปตลาดช้าเลยคาดเคลื่อนกันเนี่ยช่วงครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงที่หลานที่หลานช้า
ไม่งั้นตีสี่เขาต้องเตรียมมาต้มเลือดต้มไส้แล้ว

หกนัดเลยตอนแรกเลยที่ก่อนจะล้มมาซ้ำก่อนจะล้มมาซ้ำ
ยิงสามสี่นัด ปั้ง

แต่คือแบบว่าแล้วก็รวยปั้งปั้งปั้งสามนัดแล้วล้ม

เพื่อจะวิ่งตอนจะวิ่งหนีแล้วล้มมาล้มข้างน้า
น้านั่งยองอยู่ตรงข้างโต๊ะหินอ่อน
พอล้มเสร็จน้าก็เห็นเขาเดินมาเดินมาแบบใจเย็นมากเลยเนี่ย
น้าก็เลยยกมือไหว้ขอร้องอย่าซ้ำเลยอย่าซ้ำหลานอะไรอย่างนี้
เขาก็มาเจาะยิงลงหลานอีกปุ้งปุ้งหมดพอดีหกนัด
เขาก็เดินกลับขึ้นรถไปแล้วขับออกไปเลย

เพราะว่าเห็นหลานถูกยิงต่อหน้าต่อตาร้องขอชีวิต
แต่คนร้ายไม่ให้ชีวิตหลานนะครับ
ทางด้านของพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตก็คือนายปรีชา

ก็บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร

จบปริญญาตรีสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้า
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์วลัยอลงกรในพระบรมราชุปธรรมนะครับ
แล้วก็เป็นบัณฑิตป้ายแดงรอที่จะรับใบปริญญา

ผู้ตายช่วยผู้เป็นแม่ขายโจ๊กขายต้มเลือดหมูทุกเช้ามืด
ส่วนสาเหตุไม่ทราบว่ามาจากปัญหาใด
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะทางพ่อก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้รถจักรยานยนต์ของพ่อถูกคนร้ายขโมยไป

กระทั่งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกชายออกสืบหากระทั่งทราบว่ากลุ่มคนร้าย
แล้วก็แจ้งเบาะแสให้ตำรวจตามจับคนร้ายได้สองคน
แล้วก็ยึดรถของกลางกลับคืนมา
คดีอยู่ระหว่างในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่คุณพ่อเชื่อว่านี่อาจจะเป็นมูลเหตุหนึ่งหรือเปล่า
ที่ลูกชายเคยไปแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับแก๊งลักรถจักรยานยนต์
หรือสองเรื่องของสถาบันเก่าที่ลูกชายเคยเรียนอยู่
นั่นก็คือปฐุมวันนะครับช่างกลปฐุมวัน
คือลูกชายเคยเรียนอยู่ที่นี่
แต่ลูกชายออกมาแล้วตั้งหกปีแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อก็กลัวเหมือนกัน

คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายมีเพื่อนสนิทสี่คน

เพื่อนสองคนของลูกชายก็ถูกคู่อริต่างสถาบันทำร้าย

และก็ไม่คิดว่าลูกชายจะต้องมาเสียชีวิตเป็นคนที่สาม
ที่ผ่านมาคือเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
ผู้ตายหรือลูกชายไปร่วมงานวันสถาปนาสถาบันมาด้วย
แล้วก็ช่วงหัวค่ำก่อนจบชีวิต
ผู้ตายออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อน

ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันด้วยหรือเปล่า

บอกว่าในวันนั้นคือลูกมาถึงที่ร้านช้า
แล้วน้าที่อยู่ที่ร้านนะคะกำลังจะเปิดร้านโจ๊กนะ
บอกนะว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาวนดูอยู่ที่ร้านอยู่สองรอบ

ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาวนดูที่บ้านรอบนึงด้วยนะคะ

น่าจะเป็นคนร้ายที่มาวนดูเหตุการณ์ก่อนที่จะก่อเหตุ
คือไม่แน่ใจว่าหนึ่งแก๊งลักรถจักรยานยนต์ตามมาล้างแค้นหรือเปล่า
หรือสองเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันเก่าที่ทางผู้ตายเคยเรียนเคยศึกษาอยู่
ทีนี้ดู ทางตำรวจบ้างไหมคะ ว่าตำรวจจะว่ายังไงครับ อืม
เพราะว่าตำรวจเองเนี่ยก็ติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

ซึ่งทางด้านชุดสืบสวนสพสวนพริกไทยเนี่ย
มีการประชุมร่วมกันกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกธีรชัยเด็ดขาด
ผู้กำกับการสพสวนพริกไทยเนี่ยก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าการหาหลักฐานมันเป็นไปค่อนข้างยาก
คือมันเกิดเช้ามืดอะค่ะตีสี่ตีห้าแล้วพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยน้อย
รวมถึงกล้องวงจรปิดเองก็ยังติดปัญหา
เรื่องของการไล่เลียงการลำดับเหตุการณ์
เพราะว่ากล้องวงจรปิดบางจุดก็ชำรุด
แต่ยังไงก็ตามจะให้ติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ย
ใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี เพราะเมื่อกี้เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่าเขาขี่ไปทางติวานนท์นะคะ ครับ
ส่วนประเด็นของการก่อเหตุตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของยาเสพติดกับสถาบันการศึกษาที่ผู้ตายเคยเรียน
เพราะว่าตำรวจเขาก็ไปสืบสวนไปสอบปากคำจากคนใกล้ชิด
ปรากฏว่าผู้ตายชอบจะโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
เป็นการท้าทายคู่อริต่างสถาบันอันนี้ที่ตำรวจบอกนะ
แล้วก็เป็นบุคคลที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องในสถาบันอาชีวะพอสมควร

เพราะอย่างที่บอกที่คุณสืบสกุลเล่าคือก่อนหน้านี้เพื่อนเขาก็ถูกยิง
ลักษณะที่เจาะยิงแต่เกิดเหตุในรถแท็กซี่
คุณพ่อคุณแม่เสียใจมากเป็นบัณฑิตป้ายแดงเลยนะครับ
ปริญญานะเดือนเมษายนปีหน้าแล้วด้วยค่ะ